คราวนี้พาไปเที่ยวค่ะคือหลังจากที่สอบคอเขาคลายล็อกใช่ไหมคะ
โอ้โหบรรยากาศการท่องเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยตอนนี้

แม่กำปองนี่ปุ้ยไปพักที่นี่
แม่กำปองไปมาเมื่อปีก่อน
คือใครที่ไปแม่กำปองที่แม่อ่อนนะ
ไปแล้วจะหลงรักไปแล้วจะติดใจอ๋อ
อยากจะบอกว่ามีโบสถ์กลางน้ำด้วยนะคะอะไรฮะ
ไปขอแล้วได้ด้วยกลับมาถูกลอตเตอรี่

ที่ประทับใจประทับใจตรงนี้แหละ อ๋อเหรอฮะ

นี่นี่ค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศดีมากเลยนะคะ
คือไปจอดรถนะเวลาขึ้นไปเนี่ยคือทางค่อนข้างลำบาก

ก็จะมีรถของทางชาวบ้านในพื้นที่มารับเรานะครับ
นี่ร้านกาแฟในตำนานของแม่กำปองนะคะ
คือคนไปเยอะมากคือบรรยากาศดีเห็นไหมคะ
ขึ้นไปบนต้นไม้แล้วมันจะสูงใช่ไหมคะ

คือมันไม่ใช่เฉพาะปลายปีนะ อากาศหนาวสำหรับแม่กำปองเนี่ยทั้งปีค่ะ อุณหภูมิเนี่ยสักประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ หรือว่า สิบเก้า ปลายๆใช่ใช่เนี่ยก็จะเห็นใช่ เย็นๆนะสบายๆ
บ้านของประชาชนชาวบ้านที่เขาแบบมีวิถีชุมชนของเขาอะ
คืออาหารก็อร่อยนะคะแล้วก็บรรยากาศก็ดี
นี่มาถ่ายภาพกันแบบนี้นะคะเหมาะมากเลยนะคะ
แล้วช่วงแบบนี้คือ พอคลายล็อกแล้วเนี่ย
หลายคนอัดอั้นไงหลายคนบอกเก็บกฎไงเนี่ย

ไม่ได้ช็อปมานานมากพอห้างเปิดปุ๊บห้างแทบแตกค่ะ
นี่เหมือนกันคุณผู้ชมพอคลายล็อกปุ๊บโอ้โหไปเที่ยวกันนะคะ
จังหวัดเชียงใหม่เตรียมความพร้อมเปิดท่องเที่ยวในโครงการ
มีสี่อำเภอนำร่องก่อนก็คือแม่ริมแม่แตงดอยเต่า
อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะล่าสุดทททการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เตรียมเสนอเรื่องให้สอบคอพิจารณาแล้วด้วย
คาดว่าจะเปิดการท่องเที่ยวได้อย่างช้าเลยนะหนึ่งตุลาคมนี้ค่ะ
ส่วนอำเภออื่นที่ไม่ได้อยู่ในสี่อำเภอนำร่อง
ทางจังหวัดจะทำประชาคมก่อนคือลักษณะเป็นประชาพิจารณ์
สำรวจความคิดเห็นของประชาชนก่อนว่าอยากจะให้เปิดหรือเปล่า
รับนักท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะคะเพราะคนในพื้นที่บางคนก็ไม่อยากให้เปิด
เพราะกลัวว่าเอาโควิดเข้ามาแต่บางคนก็บอกอยากให้เปิดแล้วอะ
การท่องเที่ยวรายได้ต่างมันก็จะได้ไหลเข้ามาเทมานะคะ
ส่วนใครที่ต้องการจะเดินทางไปท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ก็ตอนนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดค่ะได้มีการผ่อนผันเงื่อนไขการเข้าจังหวัด
คือจากเดิมทุกคนที่จะไปเที่ยวเชียงใหม่ต้องมีการกักตัว สิบสี่ วัน
แล้วก็ตรวจหาเชื้อทุกรายแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ
เพียงแค่คุณฉีดวัคซีนครบสองเข็ม
จากสถานพยาบาลไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ผลต้องเป็นลบนะคะจึงจะสามารถเดินทางเข้าจังหวัดเชียงใหม่ได้ ครับ
ฟินมากเลยถ้าเห็นบรรยากาศผ่านจอแล้วก็ฟินแล้วอะ